ใช่ครับช่วงนี้มาเริ่มติดตามบรรยากาศในทั่วพื้นที่ของประเทศไทยกันหน่อย
พร้อมเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยดอกดาวเรืองครับ
ส่วนที่จันทบุรีก็มีการจัดพิธีบวงสวงตัดต้นกล้วยตานีครับ
สำหรับนำไปทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
จังหวัดจันทบุรีก็ประกอบพิธีบวงสวงตัดต้นกล้วยตานีครับ
เพื่อใช้ร่วมกันกับเครื่องสดประดับพระจิตกาธาน
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
โดยมีนายธนวินจุ้ยอนันต์ครับนักจัดงานในพระองค์นะครับ
ก็ปฏิบัติการกองศิลปกรรมสำนักพระราชวัง
นำประกอบพิธีท่ามกลางความปราบปลื้มใจของชาวบ้านครับ
สำหรับที่จันทบุรีครับมีกล้วยตานีที่ได้รับคัดเลือก
นำไปแทงหยวกจำนวนกว่าหกสิบต้น
มาจากสวนของชาวบ้านในอำเภอขลุงและก็อำเภอท่าใหม่
ซึ่งต้นกล้วยตานีนั้นจากจังหวัดจันทบุรีมีลำต้นอวบใหญ่สูงตรงาน
อยู่ในเชิงเขาที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติสมบูรณ์ตรงกันกับคุณสมบัติของต้นกล้วยตานี
ที่ใช้ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญ
ก็คือลำต้นตรงกับกล้วยมีมากครับไม่หนามหรือว่าบางจนเกินไป
ภายในกาบกล้วยนั้นมีรังพึ่งมากกว่าต้นกล้วยชนิดอื่นครับ
ซึ่งจะเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ได้นานแล้วก็ไม่เหี่ยวเฉา
ที่สำคัญการตัดต้นกล้วยตานีไปใช้ในงานพระราชพิธี
จะต้องเป็นต้นกล้วยที่ยังไม่ออกเครือเท่านั้นครับ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองนะคะนายประมวลมุ่งมาตรรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เป็นประธานในพิธีตัดต้นกล้วยตานีที่บ้านของอาจารย์สุรเดช
เดชคงอายุ หกสิบห้า ปี ครูภูมิปัญญาไทย สาขาศิลปกรรมการแทงหยวก
เพื่อนำแทงหยวกฉลุเป็นลวดลายประดับตกแต่งพระจิตกาธาน
โดยมีการทำพิธีบวงสวงพร้อมเครื่องขมารุคเทวดา
แล้วก็นำหน่อกล้วยมาปลูกทดแทนด้วยค่ะ
อาจารย์สุรเดชบอกว่าจังหวัดอ่างทองเป็นหนึ่งในสามจังหวัด
ที่ได้รับมอบหมายให้ส่งต้นกล้วยตานีไปแทงหยวกฉลุลวดลาย
ระดับตกแต่งพระจิตกาธานพระเมรุมาตรจำนวนเก้าต้น
สำหรับจังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกให้ตัดต้นกล้วยตานีสำหรับแทงหยวก
จัดทำเครื่องสดประดับพระจิตกาธานได้แก่จังหวัดเพชรชบุรีจันทบุรีแล้วก็อ่างทอง
รวมกันจำนวน เก้าสิบเก้า ต้น
ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองจังหวัดกรสิน
ขณะนี้ดำเนินการสร้างเสร็จแล้วนะครับ
เหลือขั้นตอนของการประดับตกแต่งบริเวณโดยรอบด้วยดอกดามเรือง
รวมถึงจัดสถานที่ถวายดอกไม้จันทร์
จากนี้จะจัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและโครงการพระราชดำริในรัชกาลที่เก้าครับ
โดยคาดว่าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ชาวกรสินทุกหมู่เหล่าจะพร้อมใจการเดินทางไปร่วมถวายดอกไม้จันทร์
แสดงถึงความจงรักภักดี

นายดลเดชพัฒนรัฐผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานประกอบพิธีบวงสวงพระเมรุมาตรจำลอง
ที่บริเวณสนามสาบัวอำเภอเมืองสงขราครับ

คงเหลือการปรับภูมิทัศน์และประดับต้นดอกดามเรือง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น

น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า